อยากให้เดอะนัทมาลองบ้าง

คือมันไม่ถูกวันไงจริงๆมันต้องเดี๋ยวนะ
จริง ปรากฏแม่งตอบถูกหมด

อะสองอันแถมให้

นี่ โมฮัมเหม็ดมุนตารี

เหมือนแบบรีบรีบเสียบแล้วงานซ้อน

ต่อ เอาเลย

อ่านชื่อแล้ว คำตอบมันอยู่ตรงนี้

วันหลังออกบ้านอะไม่ต้องแต่งหน้ามาเชื่อพี่ เออ

อ๋อทำไมอะไม่ทำแม่ถ้าแม่ขึ้นมาแม่โดนด้วยนะ

เจเจเจวรปัต เล่นถึง ไม่ได้สนใจนะ

หัวใจสำคัญด้วยเป็นหัวใจ เดี๋ยวเราเชื่อมให้ อีตัวเชื่อมเนี่ยโหด

โทษนะ อีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งเอออีกข้างหนึ่งเออ เออนี่สะพาน
รามแปดนะครับโทษที เดี๋ยวกันเลย เออ โอเค โอเค อื ม รู้สึกแปลก แก้มนิ่มมากเลยอะ ๆเดี๋ยว

สั่น สิ เดี๋ยว เดี๋ยวมีเดี๋ยวมีคนเรียกอีก ไปไหนอะ

ช้า อ๋อ เออเอาจะมีลงเสียงอะไรอะ เดี๋ยวก่อนให้เสร็จก่อน รายการ น่ะ เออเหรอ หนู โอ้ เหรอเหรอ ไม่
แล้วไปคุยทีละอย่างดิเออ เออโอเคโอเคโอเคอะ เชื่อมต่อ เชื่อมต่อ อ๋อโอเคโอเค อันนี้อ๋อยัง
ยังอ๋อยังไม่เสร็จอ๋อ หนึ่งโอเค อ้าว ตอนนี้ สะพานใหม่สะพานใหม่ใช่ นี่แกเชื่อมโยงหรืออะไรคะเนี่ย เนี่ย อืมอัน นี้คือเสร็จแล้ว ใช่ไหมคะเสร็จแล้วนะ เอ้ยเดี๋ยว นะนึงนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนึงนะ

หันเออโหตรงนี้มันมันต้องถมว่ะ

วันนี้แหละวันของกูละ

หนูเป็น ทีม ธงชาติญี่ปุ่นหรือเปล่า? ได้ ได้ได้
ญี่ปุ่นต้องแดงกลมแดง โอ๊ยไม่เหมือนแล้วกัน
ถมถม เออ ไม่เป็นไร พอแล้ว วันนี้ หน้ากไม่โกรธค่ะจะจำไว้

อืมน่าเกลี้ยงจริงๆเลยวันนี้